สำหรับประเด็นแรกวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเหตุฆ่าปาดคอชิงทรัพย์สาวประเภทสอง
คนดูแลอพาร์ทเมนต์ในย่านจังหวัดนนทบุรีช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางตำรวจสามารถจับคนร้ายได้แล้วก็นำแผนทำตัวมา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยใส่ทองเต็มตัวเลย
ก็เลยฉวยโอกาสฆ่าปาดคอชิงทรัพย์โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ

ภาพวงจรปิดจับภาพนาทีชีวิตของนายศักดิ์ฮิริแก้วหรือเจ๊บอย
สาวประเภทสองที่เป็นคนดูแลอพาร์ทเมนต์แห่งนี้
เดินนำหน้าชายเสื้อสีเทาทำท่าทีเป็นลูกค้าจะมาเปิดห้องพัก
ก่อนที่จะอาศัยจังหวะที่เจ๊บอยเผลอ
หยิบมีดในกระเป๋าปาดคอเจ๊บอยจนตาย
ก่อนจะชิงสร้อยคอสร้อยข้อมือ
และแหวนทองน้ำหนักรวมหกบาทหลบหนีไป
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพัน
หกสิบสาม หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศ

ก่อนใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็สามารถตามรวบตัวชายเสื้อสีเทาได้
จากหลักฐานทั้งหมดทำให้ชายรายนี้ยากต่อการดิ้น
และสำหรับนายลาพิษทรัพยานนท์หรือนายเนส
คนก่อเหตุได้สารภาพว่า
ตัวเขากับแฟนนุ่มกำลังหาที่พัก

ระหว่างหาหอพักเกิดเห็นเจ๊บอยมีทรัพย์สินเยอะ
ทำให้เกิดความโลภและก่อเหตุปาดคอโดยที่ไม่ได้ฉุกคิด
สำหรับการฆ่านั้นตัวเขากระทำเพียงคนเดียว
คู่ขาที่เป็นแฟนนุ่มไม่รู้ไม่เห็นและไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ส่วนพฤติการทั้งหมดนายเนสเล่าว่า
ได้ทำฟอร์มให้เจ๊บอยขึ้นมาบนห้องพัก
เพื่อที่จะง่ายต่อการก่อเหตุ
และหลังก่อเหตุได้นำทองคำไปจำนำย่านอ้อมน้อย
ก่อนจะกลับมาตัดผมเพื่ออำพรางใบหน้า
แต่ระหว่างกลับบ้านเกิดถูกตำรวจตามจับกลุ่มเสียก่อน
เพื่อให้สำนวนครบถ้วนตำรวจนำตัวในเนสไปทำแผน
และระหว่างการทำแผนเสียงกลด่าสาบแช่งของชาวบ้าน
ก็ตามไล่หลังมาเป็นสายฝน
ขณะที่นางศรีจันทร์ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
เจ๊บอยเป็นคนดีที่ชาวบ้านรักใคร่
เสียใจที่คนดีต้องมาตาย
และส่วนตัวอยากให้ตำรวจลงโทษให้เนสตายตกตามเจ๊บอยไป
เพราะหากปล่อยไว้ก็จะเป็นอันตรายต่อสังคม
เจ๊บอยเป็นคนบอกว่ากูไปพาเขาไปดูห้องก่อนนะ
เดี๋ยวกูกลับมากินข้าวอยู่ด้วยกัน
แล้วเขาก็บอกว่าเออเขากลับไปรอบนึง
แล้วก็กลับมาอีกรอบที่สอง
อยากให้คนร้ายนั่นแหละตายตามเขาไปเลย

สำหรับเนสหรือนายลาพิษทรัพยานนท์
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และชิงทรัพย์ผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
อย่างไรก็ตามพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุว่า
เหตุการณ์นี้นายเนสประสงค์ต่อทรัพย์เพียงอย่างเดียว
จึงอยากฝากเตือนประชาชนให้ระวังตัว
และไม่จำเป็นอย่าใส่ทรัพย์สินล่อตาล่อใจ
ในที่สาธารณะเพราะสังคมเต็มไปด้วยผู้คน
ร้อยพ่อพันแม่บางทีอาจมีมิจฉาชีพ
แฝงตัวและพร้อมก่อเหตุทุกครั้งที่ประสบโอกาส
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน